อีกหนึ่งเรื่องราวก็น่าจับตามองไม่แพ้กันนี่เป็นวงการบันเทิงไทยในบ้านเราถือว่าน่าจับตามองมากเพราะว่าการที่ดาราหรือคนในวงการบันเทิงเนี่ยจะโดดลงไปเล่นการเมืองเนี่ยมันก็ต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษโดย เฉพาะเรื่องของการเมืองในช่วงนี้มันก็พูด ถึงกันเยอะมาก ใช่ค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิคุณผู้ชมค่ะ ร้อนระอุอยู่ นะ นี่เป็น เรื่อง ฮือฮา ถูกต้องแล้วค่ะฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงเลยนะด้วยการลงสมั อ้าว ลงเล่นกับเขาด้วยเหรอ?
สมาชิกพรรคพลังท้องถิ่นไทย และคาดว่าจะลงชิงชัยเป็นสสด้วยนะคะซึ่งเจ้า ตัวก็บอกว่าที่สนใจหันมาเล่นการเมืองเพราะว่ามีความชื่นชอบมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็เห็นว่านโยบายของพรรคนี้เนี่ยมันตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่เชื่อว่าการเป็นดารามาก่อนไม่ได้เกี่ยวกับควาเออ อืมค่ะ มได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองแน่นอนแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าการที่ตัวเอง

ใหม่สำหรับการลงเล่นการเมืองแล้วดิฉันยังเซอร์ไพรส์ทรงผมของ คุณฟิล์มด้วย เออคือแบบว่ามา ทรงเนี้ยใช่คือแบบต้อง เนียบหน่อย ดูน่าเชื่อ่ ถือดูเป็น ทางการอันนี้ก็มาอีกหนึ่งบทบาทนะคะจริงๆแล้วฟิล์มรัฐภูมิทำหลายอย่างหลายอย่างนะ ธุรกิจเป็ นดาราเป็น นักร้องใช่ ทรงผมดูนักการเมืองอะมา ทางนี้ละ ปีมา ทางนี้ละ อืม ใช ค่ะ หลายอย่างธุรกิจก็ทำ ร้อง เพลง
แล้วนี่ก็เป็นนักการเมืองเดี๋ยวรอดูบทบาทนี้ของเขา
ตัวแล้วแน่นอนสำหรับบทบาทการเป็นนักการเมืองของฟิล์มรัฐภูมิค่ะ